ดูเรื่องดีๆที่จะทำให้คุณผู้ชมหัวใจฟู
ก่อนหน้านี้มีการนำเสนอข่าวไปว่า
มีคนไปเจอคุณพี่ท่านหนึ่ง
ซึ่งรู้ต่อ มา ว่าเป็นอดีตพลทหาร มือ ของรถของริมถนนนั้น

แล้ว ทีนี้ เรื่องราวก็เลยถูกเปิด เผยออกมาว่า และที่ใต้ ท้อง รถนั้น ได้ มีลักษณะมี ผู้

ชื่อนายอนุชาชื่นวงหรือว่าพี่น้อยนะคะ
เป็นชาวอำเภอ บ้านนา ค่ะจังหวัด นครนายก ก็จะเห็น เท้าทั้งสองข้างแบะ
แล้วคือ ภาพที่เห็น มีคนไปเห็น ถ่ายภาพไว้ ชาวบ้านจึง เกิดความสงสัย นะคร

แล้วก็ใช้ตัวใต้รถซาเล้งแบบนี้

คุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะ
ท่านผบทบสั่งกองทัพภาคที่หนึ่งช่วยเหลือแล้วนะคะ
แล้วได้กลับไปเจอคุณแม่ที่ไม่ได้เจอกันมานานถึงยี่สิบปีด้วย
นี่ค่ะคือพี่น้อยนะคะ
คือชีวิตพลิกผันจริงเพราะประสบอุบัติเหตุ
ไม่สามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ปกติ
ยึดอาชีพเก็บของเก่าอยู่ข้างถนนมานานค่ะ

วันที่มีคนไปถ่ายทอดเรื่องราวพี่เขา

พลเอกเจริญชัยหินเทาค่ะท่านสั่งการเร่งด่วน
ให้กองทัพเข้าช่วยเหลือค่ะพี่น้อย
แล้วมอบเงินช่วยเหลือก่อนเบื้องต้น หนึ่งหมื่น บาท
มีถุงยำชีพแล้วก็พาตัวคุณพี่น้อย
แล้วรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างกลับบ้านเกิดที่นครนายก
ไปเจอแม่อายุหกสิบห้าปีชื่อนางบุญช่วยชื่นวง
หลังจากที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานเป็นสิบปี
ไม่คิดจริงจะมีวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนฝันไปเลย
รู้สึกภูมิใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เกิดมาเป็นชายชาติทหาร
แม้วันนี้ไม่ได้อยู่กับกองทัพบก

โดยงานที่เคยประจำการก็รับรู้ถึงความยากลำบากติดตามให้การช่วยเหลือ
สรุปเจ้าตัวเนี่ยคือไม่ได้เจอแม่มาประมาณสามปีนะ
ไม่ได้อยู่กับคือไม่ได้เป็นทหารมายี่สิบปีแล้ว
เจ้าตัวบอกว่าที่ผ่านมาตลอดสามปีไม่มีโทรศัพท์ที่จะติดต่อหาแม่
ออกจากบ้านมาไม่มีอะไรติดตัวเลยไม่อยากให้แม่ต้องอายคน
ก็เลยต้องออกมาเก็บของเก่าขายแบบนี้ค่ะ
จากลูกที่เคยเป็นเจ้าของกิจการ เปิดร้านซ่อมรถ ครับ

ครับ นั่นแหละ มัน
ทีผมผมกลัวแม่ไม่อายแม่แม่อายชาวบ้าน
มาเลือกเก็บที่ไกลๆบ้าน เพื่อไม่ให้แม่ต้องอายผู้คนที่นั่น ใช่ครับผม

ในขณะที่เจ้าตัวบอกว่า ไม่มีเงินไม่มีอะไร ไม่
ไม่มีหน้าที่การงานก็ไม่อยากให้แม่อายคน
ออกไปใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้ติดต่อแม่มานานหลายปี

หัวใจของความห่วงหาคิดถึงลูกคุณผู้ชมค่ะ

คือตอนภาพที่ไปถึงเนี่ยกราบเท้าแม่เลยนะพี่น้อยเนี่ย

ลูกจะทำหน้าที่ของความเป็นลูกไม่ทอดทิ้งแม่ไปไหน
ขอดูแลแม่จนวินาทีสุดท้าย

แม่ลูกได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะครับ